เอาไปต่อดีกว่าเรื่องนี้ดิฉันว่า
ไม่รู้จะต้องมีมารยาทมากน้อยแค่ไหนกับการอยากรู้อยากเห็น
เพราะเอาจริงดิฉันอยากรู้มากเรื่องนี้ว่าตกลงมันเป็นยังไง
ขวัญอุสามณีก่อนหน้านี้มีข่าวกิ๊กกักกันกับท่านหลอด
แล้วจู่ก็บอกว่าโบกมือบ๊ายบายไปแล้วจ้า
ท่านหลอดกับท่านหลอดเธอจ้าเจอเจ้าของโรงแรมเข้าไป

คือก็วัยรุ่นด้วยอะไรด้วยนะคะ
ล่าสุดนี้คือมันมีแหล่งข่าววงในลึกสุดขู่เข้าไปอีกนะ

ให้ข้อมูลลับแต่เขาบอกว่าแอบชัดอยู่เหมือนกันนะสำหรับข้อมูล
บอกว่าตอนนี้น้องนางเอกคนเก่งคนสวยน้องขวัญอุสามณีเนี่ย
ไม่ได้ซี้ไม่ได้สนิทชิดใจกับท่านหลอดเจมส์จากเมืองผู้ดีแล้วนะคะ
แหล่งข่าวเขาเล่ามาว่าทั้งคู่เนี่ยห่างกันสักพักไปแล้วค่ะ
ด้วยว่าปัจจัยของเวลาแล้วก็ระยะทางต่าง
ก็เลยถอยออกมาเป็นพี่น้องกันอย่างที่เธอเคยบอกเอาไว้แบบนั้นนะ
สบายใจกว่าและระหว่างที่น้องขวัญกำลังโสดสวยคุณ
จู่กามเทพก็แผลงสอนรักปักอกเขาให้
นี่ดิฉันชอบคำนี้มากเลยมันดูโบราณแต่ก็อยากจะพูดนะ
พี่แจ๊คเขาเขียนมา จู่ก็ไปเจอกระทาชายนายหนึ่ง
กำลังพุ่งมาทำแต้มรักชนะใจนะคะคุณ ขวัญ
หนุ่มไฮโซคนนี้ชื่อว่าแพทริกหรือว่าหม่อมหลวงสุรศักดิ์พานุพันธ์ค่ะ
เป็นทายาทโรงแรมดังย่านราชประสงค์ที่ฉันเอ่ยชื่อได้ไหมอะ
เรเนซอง เรเนซอง เซนรีจิสอะไรล่ะ ดีกรีหนุ่มนักเรียนนอก
คุณชื่อคุ้นหน้าตาคุ้นเออแพทริกคนนี้เขาก็เคยมีข่าว
ก่อนที่ฝ่ายหญิงเนี่ยจะแยกย้ายกันไป in love กับพระเอกร่วมวิกธันวาสุริยจักรนะคะ
แล้วก็แววว่าตอนนี้น้องขวัญกับแพทริกกำลังกุ๊กกิ๊กน่าดูเลยทีเดียวเชียว
เร็วนี้ค่ะกำลังจะมีงานหนึ่งที่ฝ่ายชายเป็นเมนสปอนเซอร์
กำลังจะจัดจ้างน้องขวัญมาโชว์ตัวเหมือนประหนึ่งว่ากำลังจะเปิดตัวเปิดหัวใจนะคะ
แต่ว่างานนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าน้องขวัญอุสามณีเนี่ยจะรับงานอีเวนต์นี้หรือเปล่า

อย่างว่าแหละคุณคนสวยคนน่ารักก็ต้องน้องขวัญนี่แหละค่ะ
โสดได้ไม่นานหรอกคุณนะฮะเนื้อหอมเลยทีเดียวเชียว
แต่รักครั้งนี้ดูมีมูลมากขึ้นนะครับ
เพราะว่าอะไรแหมแต่ละคนนะชาวเน็ตขุดข้อมูลกันมานะคะ